คู่เอกของเราประจำสัปดาห์นี้ครับหมัดเดียวไม่เหลียวแลครับ
ด้วยเวลาสองนาทีห้าสิบห้าวินาทีครับ
ดูเดือดเหลือเกินนะครับวันนี้ขุนศึกกลายเป็นคนล้มช้างไปแล้วนะ

น็อกช้างศึกยกสองอ้าวเอาไปเลยครับ สามพัน บาทจากเก้าสิบจระเข้เขียวนะครับ
ก็มอบให้ไปครับเป็นรางวัลแห่งความสำเร็จนะครับ
ก็ขอบพระคุณกาวซิเมนจราเข้เขียวด้วย
ส่วนคู่ต่อไปของการถ่ายทอดสดยังมีเวลาเหลือนะครับ
คู่นี้ว่ากันว่าเป็นมวยแห่งดาวรุ่งเป็นมวยแห่งอนาคตนะครับ

ไม่มีวิทยา ขออภัย ด้วยครับเอ้า เมื่อมาที่ประวัติเลยครับ ค รับมาฟังประวัตินะครับมวยคู่ที่ห้าครับ
ธีรเดชสิทธิ์ผู้พันสุพศชื่อธีรวัตรคุ้มวงอายุสิบห้าปี
เป็นชาวจังหวัดกำแพงเพชรชกมาแล้วห้าสิบห้าครั้ง
ชนะ สามสิบแปด แพ้ สิบห้า เสมอ สอง ครั้งครับ

ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินราชประชาสิทธิ์เพชรมณี
ชื่อวุฒิพรนาคทะเลอายุ สิบเก้า ปี

ชกมาแล้ว หกสิบ ครั้ง ชนะ สี่สิบห้า แพ้ สิบห้า ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนชาญเดชสิทธิ์ป๋าหนวดที่จังหวัดนครราชสีมาครับ
มวยคู่นี้เป็นมวยดาวรุ่งครับฟอร์มสดขึ้นมา
ฝ่ายแดงธีรเดชสิทธิ์ผู้สิทธิ์พลโทสุพจน์ สูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตรครับโอ้โหรูปร่างสูงยาวเลยครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินราชประชา สิทธิเพชรมณีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตรครับเป็นชาวจังหวัดนครราชสี
มาครับ เป็นมวยสูงยาวเข่าดีนะฮะอายุยังน้อยอยู่เลยครับ
พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์เท่ากันนะครับ
แม้ว่ารูปร่างส่วนสูงไม่เท่ากันก็ตามครับ
มวยไทยก็ชกกันที่น้ำหนักเลยครับชกกันที่พิกัดครับ

เป็นต้นไปเราจะเลื่อนเวลามาชกเวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ นครับ
อ่า แล้วก็มีการชิงแชมป์ครับ
เป็นการชิงแชมป์ระหว่างโดมทองลูกเจ้าพ่อโรงต้มครับ
ชิงแชมป์รุ่น ร้อยห้า ปอนด์มินิมัมเวทครับ

ที่เลื่อนเวลาบ่ายสองไปสี่โมงเย็นนะครับ
แล้วก็มีการชิงแชมป์หนึ่งร้อยห้าปอนด์ของศึกยอดมวยไทยรัฐด้วย

ท่านผู้ชมครับปกติมวยไทยนี่เขาชกกันห้ายก
แต่ศึกยอดมวยไทยรัฐวันนี้คู่รองกับคู่เอกนี่
คู่เขายกกันไปนี่ห้ายกเท่านั้นเองนะครับ
เพชรพังงันชนะคะแนนฟ้าลั่นหรือว่าแตกหักปอเพชรไข่แก้วนะครับ
เด่นชุมพรชนะคะแนนยอดวิชิตและนี่เป็นคู่ที่ห้า

หนึ่งร้อยสิบสอง น้ำเงินแร่ประชาสิทธิ์เพชรมณีดูจากรูปร่างแล้วเป็นมวยมีอนาคตทั้งคู่
เป็นมวยอายุน้อยๆครับหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เอาสองคนมาต่อกันในสูงเกือบสี่เมตรนะ
ยืนมวยน่ารักทั้งคู่ นี่ใน สวยงามเลย
ฝ่ายแดงนี่ในเครือข่ายของต่อหลักสองนะ

รูปร่างหน้าตาทรงมวยและสวยงามครับ

ไม่มาวันนี้ลายนี้ติดตามหน้าตู้ตลอด

เสียงจากปากซอยนี่ในเวทีดังชัดเจนเลยนะ

นั่นล่ะแต่ละตัวแต่ละตัวออกมาเนี่ยเป็นที่ยอมรับของแฟนมวยนะ
ส่วนน้ำเงินนี่ราชประชานะนี่สิทธิ์เพชรมณี
ช่วงชกโครงสร้างโอ้โหน่ารักเกี่ยวร่างเลยนะครับ
ชกกันห้ายกนะ นี่เป็นเกมยกแรกต้นเกม
อ่านใจกันนิดนึงนี่ครับเจอแข้งซ้าย
หนักร้อยสิบสองนั้นน้ำเงินนี่รูปร่างช่วงชกพอๆกับช้างศึกเมื่อสักครู่เลยนะ

สูงอย่างนี้จะไปจับเขาแล้วมันค้ำแทงอย่างนี้ไปโอ้ยนี่เกี่ยวล่าง

แต่ลูกนี้ได้ลูกแข็งแรงไงแดงนี่ลูกแข็งแรงเลยนะลูกหักลูกนี้นะ

อย่างนี้มันต้องค่ายมวยที่เรียกว่ามีครูบาอาจารย์
ต้องมีคู่ซ้อมด้วยนะต้องมีคู่ซ้อมใหญ่ๆคู่ปล้ำสำคัญเลย
ลูกสำคัญในลูกตีเขาแล้วเกี่ยวตัดขาอีกขาหนึ่งลงไปหงายท้องลูกนี้นะ
คือตามค่ายมวยที่มาตรฐานเนี่ยเขาจะมีสอนกันตลอด

ถ้า กำลังเบียดมาเบียดมาลูกนี้ทีเดียวนี่ได้คะแนนเลยต้อง ต้องมีการ ฝึกซ้อม

เมื่อยสายตาเลย

มวยขวาเหมือนกันถ้ามีตีนหน้ามาช่วยช่วยได้เยอะ

ดูขยับขยับ นี่ครับหมัดขวา

แต่รูปหน้าตาเขาดีนะธีรเดชหน้าตาเขาดี
แข้งขวาเตะคู่นี้ลุ้นกันมากยกแน่นอนไม่ต้องห่วง
น้ำเงินนี่ยาวมาเลยนะครับดูลักษณะแล้วเข่าเลย
นับน็อกไม่ต้องคุยกันนะคู่นี้ แพ้ชนะว่ากันที่คะแนนเถอะ

ขวาคอยรบกวนอยู่เรื่อยนะครับ ธีรเดช กรรมกรรมการนี่ก็
มีหลายไซส์ การโยกการขยับและตัดล่างครับธีรเดช

วันนี้แฟนมวยได้ดูกันเต็มอิ่มนะครับ มวยคู่ที่ห้า

ฝ่ายแดงเป็นฝ่ายเดินเข้าหาพีระเดช
ตัว โอ้ครับ นี่แทงเขาไปโดนหักเหลี่ยมพลิกล้มลงไปเลยครับ
ครับธีรเดชนี่เป็นมวยของเป็นทหารนะครับพลโทเมื่อกี้มวยตำรวจชนะไปแล้วครับ
ครับ เออ ครับ ครับไปพบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ
ไปบนเวทีครับยกที่สองคู่ที่ห้าแล้ว น้ำเงินนี่สูงยาวใหญ่กว่าแม่ใช้นวมปัดทรงผมให้ลอยสักขึ้นมาอีกสักนิดนึงก่อนน้ำเงิน
ราชประชาสิทธิ์เพชรมณีครับแดงธีรเดชสิทธิ์พลโทสุเพชรสุพลโทสุพจน์นะครับอยู่ในเครือของต่อหลักสอง
ครับติดตามกันได้นะครับกับศึกยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบรรณวันเสาร์หน้าครับบ่ายสองโมงนะครับ
อืม เลื่อนมาอยู่บ่ายสองโมงนะครับวันเสาร์หน้า ก็สุดยอดอยู่แล้วนะ เข็มขัด เอาคู่เอกหน่อยบอกคู่เอกไปเลย เออร้อย ห้า
เข็มขัดเส้นนี้จะไปอยู่ที่ไหนนะครับเส้นแรกนั้นอยู่กับปากกาเหล็กไปแล้วหอบกลับบุรีรัมย์ไปแล้ว

แพ้ชนะลุ้นปลายกันแน่นอนครับคู่นี้

คู่เมื่อกี้ช้างศึกก็จะลุ้นปลายเหมือนกันนะพี่ ปา อ่า

เสร็จก่อน เสร็จตั้งแต่ต้นๆเลยนะ
มันรับเข้าไปเต็มเต็ม เลยจุดโฟกัส โอ้โหวิ่งเข้าไปชน
แท้เลยหน้าหงายเลยสะบัดเลยลูกนั้น

เจอขวาเข้าไปตูมเดียวนะ

ไม่ใช่ขึ้นมาเต้นมารอเตือนแล้วเตือนอีก

พีระเดชเปิดโอ้โหเจอแข้งขวา

เวลาประกบในคู่ต่อสู้โก่งมาแล้วตีแบบนี้มันเห็นชัดกว่า

แคมป์ต่อหลักสองนี่ไม่ได้เป็นรองใครเลยนะพี่ป่า

ดูทรงไอ้เจ้าราชประชานจะคล้ายคลึงกับเพชรศรีนินนะ

โดนซ้ายนี่คอยดักแทงไปเรื่อยครับ

แล้วครับคู่นี้ รูปร่างช่วงชกน้ำเงินน่ะได้เปรียบครับแต่แม่จะมากินกางเกงสีแดง ที่ซ้อมอยู่ตอนหลักสองง่ายๆนี่ โอ้เจอหมัด
คงจะลำบากนะการฟิตซ้อมนี่พละกำลังนี่หายห่วงเดี๋ยวมาได้เดี๋ยวมาได้ ค่ายมวยคุณภาพ

ต่อหลักสองพรบางว่าเน้น

ถ้าจิ้มลำมวยท้องบาง
โดนจิ้มลำตัวไม่ค่อยดีเหมือนกันนะ อ้าว

เจอไปแต่ละเม็ดแล้วงอเป็นปอกุ้งเผา
ก็มีสิทธิ์เสร็จเรียบร้อยได้ทันที

เฟี้ยวเลย ไม่สนถ้าปากเขียวหน้าเขียว

ขยับด้วยความมั่นใจเลยธีรเดช
เจอศอกค้ำยันยัน

ผ่าน ไม่มีปัญหาขยับเดินต่อ ติดพัน
ธีรเดช ลูกแข็งแรงเห็นชัดเจนแล้ว
ครับกางเกงสีแดงแน่นอนธีรเดช

แหลมยาวนี่อยู่ที่ราชประชาเลย

สลับใบหน้าได้เลยพี่ปะ หมดยกหมดยก มาชมภาพช้าของมวยคู่ที่ห้ายกที่สองที่ผ่านมาครับ ฝ่ายแดงนี่ธีรเดชนี่ชวนแลก เข่าเลย ที่หวดไปส่วนราชประชานี่เตะขวาคืน นี่ครับ ฝ่ายธีรเดชหักเหลี่ยมราชประชา ครับ อ่า
ลงไปนอนอยู่ข้างล่างครับ ครับแม่วันนี้ได้ดูถึงห้าห้า
คู่เลยนะครับขอบพระคุณกาวซิเมนจระเข้เขียวครับ

แล้วก็หนึ่งหมื่นบาทแก่ผู้ที่ใช้จราเข้ฟาดหางครับ
บนเวทีครับยกที่สาม
ถ้าทางธีรเดชฝ่ายแดงนี่ท่านเน้นเรื่อย

โดนลำตัวนี่แม่เหมือนจะท้องจะเปราะอยู่เหมือนกัน
ต้องต้อง แต่วางแข้งขวาได้ดีนะน้ำเงิน
ต้องเสียดสีตลอดนะครับ ประชาต้องเดิน

หรือว่าต้องทำให้ฝ่ายน้ำเงินยุบให้ได้ล่ะครับ
เบียดตลอดครับธีรเดช

น้ำเงินยังมีเข่าในนะพี่ป่าจะ ไปประมาท ไม่ได้คอยสวนศอก

มีศอกกับมีเข่าในอยู่นี่ไง

โอ้โหตีนซ้ายมาอีกแล้วโอ้โหเกี่ยว
ทำท่าจะสนุกก็ตอนนี้แหละครับ

แหม่ดูเหมือนอ่อนแน่นนะมัน อ่า
มันอ่อนนอกแข็งในเหมือนกันนะน้ำเงินเนี่ย

ติดหน่อมแน้มหน่อยแต่ว่าสายตาดีเหลือเกินนะ

ไม่เข้าเป้าเลยนะลูกอาวุธของทางด้านธีรเดช

ต้องเดินอย่างเดียวล่ะตอนนี้
ภาษาเฟซบุ๊กก็บอกพี่นี้ออกอาการจุกอะ รับเลย
รับเลยดูจุดเลย

จิ้มลำตัวแบบนี้มันต้องมีเฮบ้างนะพี่ปะ
โอ้โหแล้วมันโก่งมานี่ทะลุหลังทุกดอกทุกลูกเลย
อาวุธไม่จะแจ้งไม่เห็นเลยนะ
ทำอะไรไม่ได้เลยธีรเดช

เนี่ยต้องจิ้มลำตัวช่วยด้วยนะครับ
เพราะถ้าไม่มี หนักจริง
เจออย่างนี้นี่ งุนงงเหมือนกันนะครับธีรเดช

ความต่อเนื่องมันยังไม่มีไง

โดนแล้วมีอาการโดนแล้วออกอาการ
เข่าเข้าไปเยอะเลยนะมันแหลมมาทุกลูกเลย

ต้องฮึดหน่อยครับต้องเปิดก๊อกสองมาก่อนแล้วครับตอนนี้
โอ้โหแต่ละลูกแต่ละดอกนี่มัน

ถ้าเดินเข้าไปรับอย่างนี้ก็ไม่สวยนะครับ
มันไม่มีคะแนนให้นะ หมดยกที่สาม สนุกข้างเดียวเลยครับ

ชนี่เดินไล่เตะขวาต่อยหมัดเลย ถูกราชประชานี่แทงเข่าสวนเข้าลำตัวเต็มๆโอ้โหนี่สูงยาวโยนเข้าไปครับเต็มลำตัวเลยธีรเดชรับ
ไปถึงกับสะดุ้งออกอาการเลย ครับเป็นมวยเด็กรุ่นใหม่ครับ ครับ วันเสาร์หน้าเราพบกันนะครับ

คู่เอกโดมทองพบกับเด่นเกียงไกรครับ
มีการชิงแชมป์รุ่นมินิมัมเวท ร้อยห้า ปอนด์นะครับ
ไปพบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ
ไปบนเวทีครับยกที่สี่ท่านผู้ชมครับแหม
ถ้าจบห้ายกปุ๊บก็ทางศึกยอดมวยไทยรัฐโดยไทยรัฐทีวีทีวีมหาชนก็
ลาท่านผู้ชมนะครับแล้วก็สัปดาห์หน้านี่ยังมีมวยดีๆให้ท่านผู้ชมครับ
โดยเฉพาะผู้นำรายการนี่ชิงเข็มขัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์มินิมัมเวท
ของศึกยอดมวยไทยรัฐด้วยนะครับติดตามชมกัน

บนเวทีเนี่ยมันถ้าแข็งแข็งใจเดินต่อยลำตัวหน่อยนะ

ดินแล้วพยายามเดินแล้วแต่ว่ามันเข้าไม่เข้าเป้านะ

พอเดินช้านี่เข่าแหลมมันมาไง
ตีหน้าขาไปก่อนนะ

ดูอาการของทางด้านราชประชานี่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่

สนต้องลมมันเนี่ย
เอาแล้ว ย่นระยะลงมาแบบนี้นิดนึงแล้ว
ได้เฮขึ้นมาอีกนิดครับลูกแข็งแรงมีไหม

ลากลากออก มาตี หน้าขา ตีไปเรื่อยเอาว่ายังไงว่ายังไงดัน
พลิกลงไปแล้ว
เป็นอะไรเกิดขึ้นอีกแล้วกับมวยคู่นี้ แบบนี้

เลยแย่งกันไปเอาแย่งกันลงแย่งกันลงโดน
ศอกโดนแทง แทงเข้าไปเอา ว่ายังไงหมดไข่ มันอยู่ที่
อยู่ที่หัวใจกับพละกำลังแล้วตอนนี้

อยู่ได้ไหมอ้าวว่ายังไง
แม่ลักษณะมันจะตาม จะตามจรวดศึกไปหรือ เปล่าเนี่ยพี่ป่า เอาเดินมามา อืม
โดนแบบนี้แม่มันแหลมจริงนะ
นี่แหละเวลาทำก็ได้ละดีเวลาโดนบ้างละออกอาการเลย

ไม่เอาไม่เอาก็จบเลยครับในยกที่สี่
ก็เป็นอันว่าทางราชประชาสิทธิ์เพชรมณีครับ
ท่านผู้ชมครับในสัปดาห์หน้าครับเด่นเกรียงไกรเกียรติพลทิพย์ครับ
จะชิงแชมป์หนึ่งร้อยห้าปอนด์ศึกยอดมวยไทยรัฐกับโดมทอง
ลูกเจ้าพ่อลงต้มในพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์เป็นผู้นำรายการนะครับ
ในศึกยอดมวยไทยรัฐประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ
เดี๋ยวดูการให้คะแนนอีกครั้งครับ กรรมการธนดลอยู่เบิกครับ
ท่านผู้ชมครับก่อนจากกันวันนี้ครับขอบพระคุณไปยังฟอร์เรนเจอร์ครับ